ส่วนฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับก็เปิด ฉากอย่างเป็น ทางการนะครับ เอามาแล้ว มาแล้ว
ก็จัดการแข่งขันวันที่สามกุมภาพันธ์นี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ซึ่งงานเปิดเทศกาลงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่
เจ็ดสิบสอง ก็จัดขึ้นที่ศาลาพระเกี้ยวนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เพื่อแสดงให้สังคมรู้ว่าฟุตบอลประเพณีจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ภายใต้โลแกนปลุกสปีริตให้สังคม
งานนี้มีการแสดงของผู้นำเชียร์ทั้งสองสถาบันนะครับ
จุฬาคทากรแล้วก็ราเมเยอร์ของธรรมศาสตร์

รวมถึงการแสดงจากประธานเชียร์จุฬาและแม่ทัพเชียร์ธรรมศาสตร์
ซึ่งต้องบอกว่าตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นมาก
เพราะว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งสีสัน ที่จะเห็นในสนาม สีสันจริง
แล้วก็เรื่องของขบวนพาเรทที่
กับเรื่องของการเมืองสังคมต่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญก่อนหน้านี้
ซึ่งเขาก็จัดเตรียมกันมาเต็มนะครับเดี๋ยวติดตามกันได้ครับ

ก็สำหรับฝั่งธรรมศาสตร์ของเรานะคะแน่นอนเลยนะคะ
เราเด่นในเรื่องของสแตนแปรอักษรนะคะล้อเลียนสังคมต่าง
และปีนี้ก็เช่นเคยค่ะเราก็ยังเด่นอยู่
เราเรียกปรากฏการณ์ความเฮฮาได้มากนะคะในแต่ละปีนะคะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ
อยากให้ฝั่งจุฬานะคะก็เตรียมรับมือไว้นะคะ
เพราะว่าปีก่อนก็ดับไปนิ่งไปนะคะ
อาจจะแบบหลับหรือเปล่าคาเวทีคาสแตนกันหรือเปล่านะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจุลานะคะเราไม่มีอุ๊บอะไรทั้งสิ้น
เพราะเราเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ต้องพูดเลย
จุฬาไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยมันจะดีหรือไม่ดีมาดูวันจริง
ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วค่ะของจุฬานะคะ
เราก็เห็นจากผลงานต่างค่ะคุณน้องค่ะ

ดีอยู่แล้ว ดีมาตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยค่ะไม่น่าเชื่อเลย
อันนี้คือ นี่ถ้าเงินมาจากชาติที่แล้วนี่น้องกลับชาติมาเกิดเลยนะคะเนี่ย
ปีก่อนน้องเกิดเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ ปลาบูทอง ปลาบูทองไม่จริงนะคะ ใช่ไม่
เป็นสัตว์ด้วยนะคะน้องคุณน้องนะคะนั่นแหละค่ะก็คือเอาง่ายคือทั้งสองมหาลัยเราก็พร้อมแล้ว

โอ้มายก็เจ๊ทั้งสองจัดเต็ม
ไม่รู้จะตัดช่วงไหนออกทีมงานเราคือตัดตัดไม่ถูกไง
ก็เลยปล่อยยาวไปเลยนะครับ คือพูดต่อกันไม่ได้หายใจ
เชียร์ลีดเดอร์นี่ยืนนิ่งได้แต่ยิ้มนะ ติดตามกันได้
ย้ำอีกครั้งนะครับสามกุมภาพันธ์นี้ที่สนามสุพัชลาศัยนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาบ่ายสามเป็นต้นไปเลยนะครับ
ติดตามได้หมดเลยขบวนพาเรททุกอย่างการแปลอักษรที่เกิดขึ้นในสนามนะครับ